ช่วงนี้มาติดตามชีวิตต้องสู้ของคุณลุงชาวสงขลาท่านนี้หน่อย
ร่างกายคุณลุงเนี่ยพิการค่ะแต่ว่าใจสู้มากเลยนะคะ
ยังคงสามารถทำงานได้ก็คือยังทำมีดกรีดยางขาย
สร้างรายได้เลี้ยงตัวเองและก็ครอบครัวได้เป็นอย่างดีด้วย
ติดตามได้จากรายงานของคุณอุบลรัฐนวลเนียมค่ะ
เช้าๆแบบนี้ขอพาคุณผู้ชมไปตามหาแรงบันดาลใจดีๆกัน
ที่บ้านหลังเขาตำบลเขาพระอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา
ที่ชุมชนแห่งนี้มีคุณลุงอารมณ์ดี ประกอบอาชีพทำมีดกรีดยางขาย
ซึ่งขายดีจนแทบผลิตไม่ทันกันเลยทีเดียว

ยิ้มสินเบญจพงศ์วัย หกสิบห้า ปีคนนี้ค่ะ
แรงบันดาลใจดีๆที่พูดถึงก็มาจากคุณลุงคนนี้
เนื่องจากลุงดนเคยเกิดอุบัติเหตุ
ไม้หักลงมาหล่นทับขณะไปรับลูกสาวกลับจากโรงเรียน
ทำให้กระดูกสันหลังทับเส้นประสาทส่วนล่าง
จนต้องผ่าตัดแต่ก็ไม่สามารถเดินได้

เนื่องจากคิดว่าหากตัวเองต้องนั่งอยู่บนรถเข็น
โดยไม่ทำอะไรเลย คงต้องเครียดมากแน่ๆ เราคนพิการนั่นนะถึงมันเกลียดนั่นนะถ้าว่าเรา ไปเที่ยว นั่งแลกเผื่อนมันไร
มันต้องตั้มมาสักสิ่งหนึ่ง เลยกันนึกกันได้ว่าเออเบิกก็กรีดยางกันต้นยางมาก ก็เลยเออนึกว่าต้องตั้มมีกรีดยางมันดีว่า เมื่อคิดได้เช่นนั้น ลุงดลจึงทดลองทำมีดกรีดยาง
โดยหาวิธีด้วยตัวเองไม่ได้ไปเรียนจากที่อื่นเลย
แต่อาศัยความชำนาญจากที่ตัวเองเคยใช้มีดกรีดยางมาก่อน
ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ
ลุงดอนบอกว่าส่วนที่ยากที่สุดก็คือการพับเหล็กที่ใบมีด
เพราะหากพับไม่ดีก็จะไม่ได้องศาที่ถูกต้อง
จะไม่สามารถใช้กรีดยางได้เลย
แต่ด้วยความเอาใจใส่และมุ่งมั่นลุงดลก็ทำมีดกรีดยางได้สำเร็จ
ช่วงแรกจะใช้วิธีการแจกฟรีให้เพื่อนบ้านไปทดลองใช้
และแก้ไขข้อบกพร่องมาเรื่อยๆ
จนได้มีดกรีดยางขนาดพอเหมาะและตรงกับความต้องการของชาวสวนยาง
และคิดว่าอยากให้คนที่กำลังท้อนั้นลุกขึ้นมาต่อสู้
และหาอาชีพที่เหมาะสมกับตัวเอง
ตั้มตาเรื่องเรื่องประกอบอาชีพนั้นนะญาโยกับเต
อย่านึกว่าตัวเองสิ้นหวังแล้วก็ หมดสภาพไม่จ่าย
คนเรานี้แต่ว่ายังมันสมองอยู่เลยต้องคิดว่าเออ เราอยู่ปนีนี้

ตั้มแต่กับตั้มตั้มตั้ม ไม่ผิดหวัง
การลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อไม่ให้ร่างกายกลายเป็นอุปสรรค
ที่คอยบั่นทอนคุณค่าในตัวเอง
นอกจากจะทำให้ตัวเองมีความสุขแล้ว
ลุงดนยังมอบความสุขให้กับเพื่อนร่วมอาชีพด้วยกัน
โดยการทำมีดกรีดยางขึ้นมา และจำหน่ายในราคาด้ามละ แปดสิบ บาทเท่านั้น
เพราะรู้ว่าราคายางพาราในปัจจุบันไม่ได้สูงนัก
คนที่มีกำลังซื้อน้อยจะได้มีมีดดีไว้ใช้
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องราวของลุงดล
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจดีให้กับคนที่กำลังท้อแท้
ให้ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อตัวเองและคนรอบข้างกันนะคะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน